มาแล้วค่ะหัวเขียวข่าวเด็ดนะคะรกแมวเชื่อกันว่าอะไรคะ
รกแมว นั่นแหละค่ะเอาไหมคะโชค มันนำโชคมาให้เรา ครับ
เอาติดตามในหัวเขียวข่าวเด็ดค่ะ
พาไปที่นี่เลยนี่เอาบ้านเลขที่ก่อนเลยนะคะ
สิบเก้าหมู่สิบเจ็ดเอาแค่นั้นพอตำบลอำเภอไม่ต้อง
อยู่ที่ปฐุมธานีแล้วกันบ้านหลังนี้แหละค่ะ
คุณผู้ชมก๊อฟมีรกแมวใช่ไหม แล้วเป็นไงบ้างหลังจากมี มีครับ
ก็ดีนะ ก็มันมีความมีเรียกทรัพย์ ยังไงอะ
เรียกโชคเข้ามาถ้าเกิดว่าพกในกระเป๋าสตางค์นะ
เหรอเป็นความเชื่อนะคุณผู้ชม
นี่แหละค่ะรกแมวนะคะถือว่าเป็นของหายากนะคะ
รกแมวที่อยู่ในมือเนี่ยเจ้าของชื่ออะไรอะ
คุณสมศรีคุ้มนุษย์อายุหกสิบสามปีแล้วนะคะ

แล้วก็ออกลูกแล้วก็ทิ้งรกไว้เนี่ยค่ะ
ตัวล่าสุดชื่อว่าทองขาวอายุประมาณสองปีกว่า

แล้วก็ทิ้งรกนี้ไว้ให้กับคุณสมศรี
ทีนี้ปกติแล้วเนี่ยจริงไหมก๊อฟเขาบอกว่า
หลังจากที่แมวมันตกลูกเนี่ยมันจะกินรกของมัน

คือรกแมวมันจะหายากมากเพราะ
อย่างที่ปุ้ยบอกว่าแม่แม่เขาจะกินลกลูกเขาเข้าไป
แต่ถ้าเกิดว่าใครได้ลกเอาไว้
หรือว่าแม่แมวมันทิ้งเอาไว้ให้ถือว่าเป็นความโชคดีมาก

นี่ค่ะคุณผู้ชมทีนี้คุณสมศรีทำไง
เอารกแมวไปตากแห้งเพื่อเก็บไว้บูชาตามความเชื่อ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะพกติดตัวไว้เสริมโชคลาภสิริมงคลต่าง
เพราะอะไรรู้ป่ะวันที่เจ้าทองขาวมันตกลูกนั้น
ตรงกับวันที่พระเจ้าเปิดโลกสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน
ชาวบ้านพอรู้ข่าวแห่กันมาเลยค่ะมาขอดูรกแมวนี่แหละค่ะ
หลายคนบอกว่าเดี๋ยวจะเอาจำนวนลูกที่

เฮ้ยบางคนตีเป็นเจ็ดโอเคเข้าใจได้แล้วแปดมาจากไหนอะแปดเจ็ดอ๋อ

เป็นแปดนะคะรวมทั้งจะเอาเลขที่บ้านของคุณสมศรีไปเสี่ยงโชค
งวดวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ดูดู
ขอให้โชคดีขอให้โชคดีนี่เลขที่ยี่สิบเก้าหมู่สิบเจ็ดนะคุณผู้ชมนะฮะ
เอาไปต่อไปเรื่องของพญาบึ้งพญาบึ้งนี่คนก็ชอบ
เพราะว่าเขาแม่นเหลือเกินนะทำพิธีเอาขันห้ามมา
บายสีมาทูบก็มาแล้วม้วนเลขก็ต้องมาเพราะขาดไม่ได้อยู่แล้วเนาะ
ต้องใส่ไว้ในรูของพญาบึ้งอะเคาะเคาะเคาะเขย่าก่อน
อันนี้คือบริเวณหลังโบสถ์ราชวัดโบสถ์ราชศรัทธานะฮะ
ที่อำเภอโพทองที่อ่างทองเมื่อวานครับ
นักเสียงโชคเขาไปทำพิธีอย่างที่ผมบอกนะฮะ
ก็เอาดอกไม้ทูบเทียนไปจุดทูปขอให้พญาบึ้งให้โชคให้ลาบ
แล้วก็เอาม้วนที่เขียนตัวเลขหยอดลงไปนะ
หวังว่าเดี๋ยววันที่หนึ่งนี้น่าจะโชคดีนะครับ
ก็เอากระดาษที่เขียนศูนย์ถึงเก้าม้วนไว้สามชุดหรือว่าสามสิบใบ

ไม่กลัวเป็นเลขเบิ้ลป่ะเลขเบิ้ลเลขตองเลย

แล้วก็เฝ้ารอให้เขาดันกระดาษขึ้นมา
พญาบึ้งก็ดันขึ้นมาดันขึ้นมามาทิ้งไว้ปากรูนะฮะ
งานนี้อดทนกันครับยันฟ้ามืดแล้วครับ
คุณผู้ชมดูเขาคลี่กระดาษออกมาให้แล้ว
มีทั้งแบบชุดสองตัวชุดสามตัวและเรียงให้แบบนี้

ชัดเจนขนาดนี้คงไม่ต้องบอกว่าเลขอะไรบ้างนะครับ
แล้วดันไปเหมือนเลขที่บ้านเจ้าแมวเมื่อกี้เลย
ไอ้ตัวสองตัวข้างบนขวาเห็นไหม
เมื่อกี้บ้านเลขที่ของที่แมวไปคลอดก็ยี่สิบสี่ใช่ไหม

คุณเดี๋ยวเลข เหรอเหรอโอ้ผมตาตาเพี้ยนไปเหรอ ยี่สิบเก้า

ฮ่า

เออเคลื่อนไปหมดแล้วเนี่ย เยอะ

คุณผู้ชมดูเรื่องนี้หน่อยชวนคุณสองคนดูด้วย
เขาจะเปิดรับใช่ไหม

คงคิดประหนึ่งว่าตัวเองเป็นน้องหมาแล้วมั้ง

คุณพนักงานในร้านล็อกประตูจ้ะ
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเซ็นเซอร์มันจะเปิดใช่ไหม
ใช่แล้วมันเลื้อยสิแล้วคุณดูดิตัวยังใหญ่อะ

อันนี้อันนี้หิวจริง อืม นี่น่าจะหิวแหละ

อ่าเนี่ยงูเหลือมนี่นะตัวใหญ่

นี่ค่ะเขาบอกว่าเป็นสาขาหน้าหมู่บ้านสุธาวี
อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
โอ้โหพนักงานบอกกดปิดประตูเอาไว้เลยจ้า
ยอมขังตัวเองอยู่ในข้างในก่อนเลย
แล้วถึงจะให้พวกลูกค้าที่มาเนี่ย
เขาจะรอเข้าเขาเห็นอย่างนี้เขาก็หนีกันหมดสิคุณ
ใช่ไหมคนโพสต์ยังเขียนข้อความประกอบเอาไว้แบบนี้ด้วยว่า

มันยังไงอะเขาบอกว่าอาจจะเป็นเลขไง
เลขหมายประจำสาขานี้ค่ะ
ชาวเน็ตก็เลยเอาตัวเลขนี้เอากลับไปเสี่ยงโชคงวดนี่เลย
ที่จะถึงหนึ่งตุลาคมจ้ะ โอ้โห
วันนี้วันนี้ล้างท้องใช่ไหม
บางคนเขาล้างแต่บางคนเขาทานพรุ่งนี้วันแรก

ใครไปร่วมรู้ป่ะ คุณริวจิตสัมผัส ใช่ ครับ อ๋อเหรอ
เปิดงานกินเจฮือฮาตรงไหนรู้ป่ะเปลวไฟมังกรทอง อยากดูไหม
เป็นรูปอะไรหรือเปล่า นี่เดี๋ยวได้ดูค่ะ
นี่ไงคุณหลิวนี่ นี่ค่ะคุณผู้ชมคณะสงฆ์จากวัดเล่งเน่ยยี่นะคะมาประกอบพิธีอย่างยิ่งใหญ่
มีขบวนแห่เจ้าแม่กวนอิมแล้วก็มีการแสดงเชิดสิงโตจุดประทัดเปิดงาน
ซึ่งไฮไลท์สำคัญก็คือเลขปลายหางประทัดทุกคนเข้าไปจับจ้องลุมล้อม
ลุมล้อมรุมล้อมเลขนั้นคือเลขอะไรคะ
อะไรเอ่ย โอ้โห เลขที่วิหารไอเดียเจ้ากวนอูเลย ห้าหกแปดนะคะ วิหารแปดหก ว้าว เฮ้ยเลขเหมือนกันเลยเนอะเธอ

ดิฉันเข้าใจว่ามันเหมือนเป็นลักษณะรูปปั้น

ฉันไม่รู้ เปลวไฟที่จุดขึ้นมาใน

ไฟที่มันเป็นเปลวขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนมังกรไหม
ช่เลยอะไม่ใช่ตรงไหนเอาปากกาไปวง

นั่นแหละค่ะลองดูเองจินตนาการตามความเชื่อ
ผมเห็นคุณขวัญจดใส่กระดาษอยู่นะคุณ

มังกรเลขอะไรไม่รู้เหมือนกันเออ

เหมือนจริงเหมือนจริง เออเหมือนจริงอันนี้ยอมยอมนะอันนี้ยอม